หากย้อนเวลากลับไป ห้าสิบเจ็ด ปีก่อน ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความปลาบปลื้มแล้วก็ปิติยินดีของชาวอำเภอรัตภูมิในจังหวัดสงขลานะคะ
เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยม
ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของทั้งสองพระองค์ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมจังหวัดในทางภาคใต้
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสค่ะ
ซุ้มรับจำลองถูกสร้างขึ้นที่สำนักสงฆ์ดอนขี้เหล็ก บริเวณทางหลวงหมายเลขสี่
ถนนเพชรกะเสมอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จประพาสที่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพั
เนียมขุนเพชรอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี
หนึ่งในราศดรที่เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จเล่าว่า
หลังจากทราบข่าวก็ตั้งใจไปเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
แม้ตอนนั้นจะป่วยก็ตาม
ลุงบวชเพิ่งศึกจากพระ นะ
แต่สึกมาหลายวันแล้วมันเป็นไข้ไข้เขาเรียกไข้อะไรนะไข้
ไข้ไข้ฝีเป็นฝีดาดอะไรนั้น

ในความจงรักภักดีที่จะมารับเสด็จพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระรู้มาก่อน
แต่ก็อาการยังไม่ยังไม่ปกติ
ก็เลยต้องต้องซื้อเสื้อแขนยาวมาใส่ปิดแผล
วันนั้นราศดรในพื้นที่ต่างพากันตื่นเต้นดีใจ
หาซื้อทงชาติไปประดับหน้าบ้าน

และเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ บริเวณที่ว่าการอำเภอ
ซึ่งตอนนั้นเป็นอาคารเรือนไม้สองชั้น
โดยทั้งสองพระองค์ได้ยืนโบกพระหัตถ์ทักทายราษฎร

รับรู้ได้ถึงสายพระเนธอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
ต่อราศดรที่เฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
บริเวณระเบียงของที่ว่าการอำเภอ
โดยมีราศดรโบกทงชาติไปมา
พร้อมส่งเสียงทรงพระเจริญตลอดเวลา
เราดูแล้วเป็นกระสอบป่านต่อกันยาวยืด ให้ในหลวงเสด็จไปลาดพระบาท แต่ทีนี้ไอ้หลังคาที่ที่เป็นร่มเดชก็คือใช้เสาไม้หมากทำเป็นต้นเสาแล้วก็ไม้ไผ่ รองรองเป็นโครงสร้างแล้วก็ทางมะพร้าวสาร
สารให้ชาวบ้านช่วยกันสารก็ใช้เวลาหลายวัน
ก่อนที่จะเสด็จมานะ ก็ดูแล้วก็เต็มหมด
ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
จะเสด็จพระราชดำเนินไปที่ว่าการอำเภอรัตภูมิ
เสด็จพระราชดำเนินจากศาลากลางจังหวัดพัทลุง

โดยมีนายประพันธ์ ณ พัทลุง ผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้น
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระแสงราชสัตราประจำจังหวัด
ก่อนที่ทั้งสองพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินต่อไป
ที่ว่าการอำเภอรัตภูมิ พระองค์ท่านมาประทับอยู่ที่นี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเสด็จประทับบนห้องนี้ไม่ได้เข้าใกล้ก็ภูมิใจในฐานะที่พระองค์ท่านเสด็จมาครั้งแรกและก็โอกาสดีที่เราเกิดมาทันในช่วงที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเยี่ยมถ้าเราเกิดก่อนนั้นเราแก่ตายไปก่อนถ้ายังไม่เกิดทีก็ไม่มีโอกาสได้เห็นพระองค์ท่านนะ ต่างคนต่างภูมิใจเป็นน้ำตาไหลจริงๆอะตอนที่พระองค์ท่าน
นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดภาคใต้
เป็นครั้งแรกของทั้งสองพระองค์
เริ่มตั้งแต่วันที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสอง เป็นเวลา ยี่สิบ วัน
ส่วนที่ว่าการอำเภอรัฐภูมิหลังเก่า
ปัจจุบันได้ปรับเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านสภาวัฒนธรรม
โดยใช้โครงสร้างเดิมทั้งหมด
มีพระบรมชายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำใส่กรอบเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
นับเป็นความภาคภูมิใจของราศดรในพื้นที่
แม้จะผ่านมา ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว
แต่เหตุการณ์วันนั้นยังสร้างความปราบปลื้มใจให้ราษฎรมาจนถึงทุกวันนี้